เอาละครับคุณผู้ชมครับหากย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ
ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเป็นวันที่ประสบกนิกรชาวไทยได้ปลื้มปิติครับ
เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินยังทุ่งมะขามหย่องที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
แล้วก็ได้ให้กำลังใจประสบกรณิกรในเรื่องของอุทธกภัยนั่นเอง
มาครั้งนี้ทางจังหวัดพระนครสิทธิยาก็เลยจัดงานขึ้นนะครับ
เป็นงานรำลึกครบรอบ สี่ ปีในโอกาสสำคัญดังกล่าวครับ
เสด็จ พระบารมีเราของไทย ใจภักดี รักในหลวงเต็มปรีทุกจริงท่านสร้างโครงการแก้มลิง ช่วยได้
แหละครับก็ชาวจังหวัดพระนครศรีธุยานะครับ
จำลองเหตุการณ์ความประทับใจในกิจกรรมแห่เรือ
บริเวณลานพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่ทุ่งมะขามหย่องตำบลบ้านใหม่อำเภอพระนครศรีธุยานะครับ
เพราะว่าเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ชาติไทยที่ต้องจาบรึกไว้
ทางจังหวัดได้จัดงานรำลึกครบรอบ สี่ ปี
เสด็จพระราชดำเนินทุ่งมะขามหย่อง
เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ

สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศ
และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ที่มีต่อประสบกรณิกรชาวจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ

ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
และส่งให้ขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ครับ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครสิทธิยาบอกอีกนะครับว่า
วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมของทุกปี

ของประสบกรณิกรชาวพระนครสิทธิยา

ได้มีการจำลองการแห่เรือเสมือนจริงขึ้น

ยังร่วมกันลงพื้นที่แปลงนาส่วนพระองค์
จะทำแปลงส่งเสริมการผลิตแปลงข้าวแปลงพันธุ์ข้าวในพื้นที่
โดยรอบแปลงนาส่วนพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เพิ่มขึ้นจาก เจ็ด ไร่ สอง งาน สิบสี่ ตารางวา

จากประชาชนขอเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดทำแปลงพันธุ์ข้าว

เพื่อร่วมกันเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี

รวมถึงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศ
จะทรงเจริญพระชมพันศา แปดสิบสี่ พรรษาด้วยนะครับ
และผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
ก็ได้ขับรถดัดแปลงพิเศษสำหรับโรยเมล็ดพันธุ์ข้าว
จากนั้นยังร่วมกับนักเรียนแห่นางแมวตามประเพณี
เพื่อเป็นการขอฝนกันอีกด้วยนะครับ
สำหรับผลผลิตที่ได้จากแปลงนาส่วนพระองค์ของแต่ละปี

ทางจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ

ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ใช้ตามพระราชอัธยาศัยต่อไป
นี่ก็เป็นบรรยากาศของการขึ้นรถไถดัดแปลง
พิเศษสำหรับโรยเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ
จากนั้นนักเรียนเขาก็ร่วมแรงร่วมใจกัน
ในการที่จะลงนาลงแปลงนี้
รวมถึงแห่นางแมวกันด้วยนะฮะ